เพราะว่าเรื่องถึงรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค๓
ที่กำกับดูแลตำรวจจากภาคอีสานตอนล่างแปดจังหวัดเนี่ยนะ
ต้องใช้วิธีการสอบสวนเรื่องนี้แบบนี้เลยฮะ

เขาเห็นนมกูเขาเลยคืนเงินกูมาครึ่งนึง
ก็คือไม่คืนเงิน ใช่ เออตำรวจโคราช เนาะ ถาม กูว่ากินข้าวยัง มึงไม่ขอตังค่าข้าวมาด้วยวะ โอ้กลัว ค่ะอ๋อชื่อเล่นชื่ออิ๋วนะคะ คือเป็นคนที่อยู่ในคลิป อ่าอ่าโอเคอย่างนี้

ผมขอทราบ รายละเอียด
เรื่องนี้หน่อยครับ มาถึงตรงไฟแดงหน้าเดอะมอลล์ค่ะ ไฟแดงหน้า
เดอะมอลล์แล้วเป็นยังไงบ้างครับพอถึงไฟแดงหน้า
ปรับที่สถานีตำรวจไหมหนูก็เลยให้เงินพี่เขาไปสองร้อยใช่ไหมคะ
ที่ว่าค่าปรับอะค่ะครับแต่ว่าพี่เขาเหมือนสงสารแล้วก็ไม่เอาเลย

คือหนูกำลังจะขึ้นรถกำลังจะปิดประตูรถอะค่ะ ครับครับ

ไอ้ที่ไม่อนุญาตให้เอาไปเผยแพร่ต่อเนี่ยอันนี้เข้าใจ
แต่ไอ้ที่คุณทำเนี่ยคุณทำจริงหรือเปล่า
คือคุณอิ๋วผู้หญิงผมแดงในคลิป
ยอมรับว่าถูกตำรวจเรียกจริงเพราะขับรถฝ่าไฟแดง
ตำรวจเรียกไปที่ป้อมจะเขียนใบสั่งให้เสียค่าปรับสองร้อยบาท
แต่เธอไม่อยากไปโรงพักจึงจะฝากเงินสองร้อยบาทให้ไปเสียค่าปรับ
ตำรวจที่ป้อมไม่รับแล้วก็คืนเงินให้เธอ
แล้วก็ยังใจดีนะตำรวจนะสงสารก็เออไม่เขียนใบสั่งกันแล้วกัน
ใช้วิธีตักเตือนแทน นี่ในข่าวตำรวจเขาดีขนาดนี้นะ
ส่วนคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอทำเล่นกับเพื่อนโดยตัดต่อสองช่วง
ท่อนแรกคือตอนที่ตำรวจขี่รถมอเตอร์ไซค์มาตามให้ไปที่ป้อม
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือช่วงกลับออกมาจากป้อมมาขึ้นรถแล้วมาคุยกับเพื่อน
เธอตัดต่อคลิปแล้วโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียจริงแต่เพจนั้นน่ะนะ
เธออ้างบอกว่าเอาไปโพสต์ต่อโดยไม่ขออนุญาต นะฮะแต่แล้วเธอบอกว่าไอ้ข้อมูลเนี่ย
มันไม่ตรงกับเรื่องจริงทั้งหมด มันไม่ตรงยังไงอันนี้สงสัยนะ
สงสัยในฐานะสื่อมวลชนก็ในเมื่อคลิปนี้ มันถูกปล่อยออกมาแล้วคุณก็พูดเอง
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามไม่ได้สรุปว่าจะดำเนินการอย่างไรกับคุณอิ๋วนะฮะ
แต่ว่าด้านภูมิกับโรงพักเมืองโคราชเนี่ยพันธบทเอกกรกฎโปชยนิตนะฮะ
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวทางโทรศัพท์บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตำรวจนะครับสอบสวนตำรวจที่ประจำที่ป้อมจราจรแล้ว
ตำรวจยืนยันว่าไม่มีการรับเงินและไม่ได้มีพฤติกรรมคุกคามทางเพศกับผู้หญิงผมแดง
ไม่มีการใช้สายตามองหน้าอก แล้วคืนเงิน สี่สิบ บาทแต่อย่างใด คือเนื้อเรื่องที่เราฟังในคลิปเนี่ย
มันไม่มีเลยนะ ไม่มีเลยอีกสี่สิบบาทเนี่ยนะครับแต่ คือผู้หญิงผมแดงเนี่ยทำคลิปด้วยความคึกคะนอง ค่ะ
ทางภูมิกับพูดนะขณะนี้ตัวท่านเองในฐานะผู้บังคับบัญชาของตำรวจจราจรท่านนั้นเนี่ย
ส่วนตัวท่านนะไม่ต้องการเอาเรื่องผู้หญิงผมแดงเพราะว่า ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับ
ตำรวจแต่ครับแต่ระดับนโยบายเขาไม่ยอมฮะ ทางพลตำรวจตรี ยิ่งยศเทพจำนงโฆษก
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาระบุว่าสตชมองว่าตำรวจเสียหาย ใช่ ค่ะ ดูห ก็ถูก ก็ถูกฮะ ดูหมิ่นไหมล่ะ
เรื่องแบบนี้นะฮะบางทีเรื่องที่คุณสนุก
เรื่องที่คนตลกเวลาที่มันไปอยู่บนโลกออนไลน์แล้วเนี่ย
คนที่เขาเกี่ยวข้องไม่สนุกไม่ตลก ผมก็เคยโดนเหมือนกัน อ่าเป็นคดีความกันอยู่ด้วย อืมแล้วฮะ อ๋

ตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนมาจากโรงพัก

มันตุ้มจนแบบดึงตาตำรวจจริงไหม